มีคำถามจากครอบครัวหนึ่งว่าเดี๋ยวนี้ความยุติธรรมมันหาไม่ได้จากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแล้วหรือกระไร
ถึงต้องไปโพสต์หาความยุติธรรมจากอากาศ

แต่มันก็แปลกนะพอโพสต์ปุ๊บเป็นเรื่องขึ้นมา
ใช่เดี๋ยวนี้ใครมีปัญหาอะไรก็โพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
โพสต์เท่านั้นเหรอตบโต๊ะเป่าบุญจิ้นคือชาวเน็ต
ให้ชาวเน็ตตัดสิน
ถ้าไม่ดังไม่เป็นกระแสเรื่องนี้จะไม่ถูกการแก้ไขเลย
กรณีที่เราพูดถึงก็คือกรณีที่ผู้ปกครองพาน้องอายุหนึ่งขวบเศษ
ก็คือน้องกวางน้องเนี่ยมีอาการคือท้องเสีย
ไข้สูงไข้คือสูง สี่สิบ องศาเลยเนี่ยนะคะ
ไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดสะแก้ว
พอไปถึงวันแรกคุณหมอก็ให้ยาตรวจอะไรเรียบร้อยแล้ว
บอกว่ากลับบ้านได้แต่ว่าคุณพ่อของน้องบอกว่า
แอดมิตรได้ไหมล่ะเพราะว่าน้องเนี่ยมีอาการค่อนข้างหนัก
กับแม่ก็เป็นห่วงนะ หมอไม่ให้
หมอบอกว่ากลับบ้านดูจากอาการแล้วไม่น่าจะเป็นอะไรมาก
ให้กลับบ้านไปนอนดูอาการที่บ้านค่ะ
หลังจากนั้นค่ะก็พาน้องกลับมาเพราะว่าน้องเนี่ยมีอาการคือค่อนข้างหนักแล้วล่ะ
กลับมาช่วงสักประมาณตีสองของอีกวันหนึ่งถูกไหมคะ
แต่พอมาถึงห้องฉุกเฉินเวรเปรย์บอกว่าไงคะ
บอกว่าห้องฉุกเฉินปิดคำถามตัวโตเลยคือ
ห้องฉุกเฉินมันมีเวลาปิดด้วยหรือ
ฉุกเฉินปกติก็ไม่ปิดนะ มันต้องไม่ปิดดิ
ใช่ เคยพาดิฉันเคยพาเพื่อนไปหาหมอนะคะ
ท้องเสียเนี่ยเหมือนกันเลยประมาณตีสองตีสาม ก็เปิด มันก็เปิด

ทีนี้เนี่ยเวรเปรย์บอกว่านู่นเลยค่ะตึกนู้นเลย
คุณแม่ก็ไปทำประวัติแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้รับการรักษารอกระทั่งเจ็ดโมงเช้า

คุณลุงของน้องก็นำเรื่องมาโพสต์ค่ะ
หลานสาววัยขวบเศษเกิดอาการท้องเสียอย่างรุนแรง
มีไข้สูงพ่อแม่พาไปโรงพยาบาลในจังหวัดสะแก้ว
วัดไข้ได้ สี่สิบ องศาเซลเซียส
พยาบาลเช็ดตัวจนไข้ลดเหลือ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
หมอให้ยาหยุดถ่ายแก้ท้องเสียยาลดไข้เกลือแร่
พ่อแม่บอกว่าอยากให้น้องนอนดูอาการที่โรงพยาบาล
แต่หมอบอกว่าอาการน้องเนี่ยยังไม่ถึงขั้นช็อกหรอก
ให้กลับไปดูอาการที่บ้าน
ประมาณตีสองอาการของน้องซุดลง
พ่อแม่ก็เลยพาน้องกลับมาโรงพยาบาลเดิม
จนกระทั่งถึงตีห้าเจ้าหน้าที่เวรเปรย์บอกแบบนี้บอกว่า
แผนกฉุกเฉินปิดทำการ
บอกให้พ่อแม่ของน้องกวางไปเขียนประวัติอีกตึกหนึ่ง

จนกระทั่งถึงเวลาเช้าน้องได้เข้าห้องฉุกเฉิน

เพราะว่าน้องเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะช่วงสายวันเดียวกัน
โรงพยาบาลก็บอกว่าพยายามที่จะขอไกล่เกลี่ย
เนื่องจากว่ากลัวว่าจะเป็นข่าวเพราะว่าเป็นข่าวแล้วทำอะไรคะ
ทำให้โรงพยาบาลเสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็เลยบอกว่าขอเถอะขอไกลเกลี่ยกันเอง

ขอคุยกันคือเป็นส่วนตัวแต่ว่าไม่ยอม

คุณลุงของน้องมาโพสต์ขอความเป็นธรรม
เพราะว่าหลานสาวเสียชีวิตจากเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีความรับผิดชอบ
และถามหาความรับผิดชอบเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

ทีนี้ทางด้านของจ่าสิบเอกมามรุษคุณมี
ซึ่งเป็นลุงของเด็กแล้วก็เป็นผู้โพสต์เนี่ย
ก็เปิดเผยว่าเหตุเกิดสี่พฤษภาคม
ผู้เสียชีวิตคือเด็กหญิงยานิสาทัศน์ละมัย
อายุหนึ่งขวบหกเดือนหรือว่าน้องกวางครับ
วันเกิดเหตุพ่อแม่ก็ต้องรอถึงเจ็ดโมงเช้าอย่างที่บอกไป
สุดท้ายเพิ่งได้เข้าห้องฉุกเฉินแต่ก็อย่างที่เล่าไปคือไม่ทันแล้ว
ตกเย็นเดินทางไปแจ้งความที่สพเมืองสาแก้วแต่ร้อยเวร
ก็ไม่รับแจ้งความและลงบันทึกประจำวัน
พร้อมโทรคุยกับทางโรงพยาบาล
และอ้างว่าหากเป็นคดีความจะยอมความกันไม่ได้นะ
อธิบายเพิ่มเติมตรงนี้คือ ครอบครัวของน้องเนี่ย ไปแจ้งความ
แต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ ให้ลงเพียงบันทึกประจำวัน
ถามว่าการแจ้งความกับการลงบันทึกประจำวันต่างกันยังไง
ต่างค่ะเพราะว่าการลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เป็นหลักฐานเฉยไม่ได้มีผลต่อการดำเนินคดี
แต่การแจ้งความเพื่อการดำเนินคดีคือเป็นคดีความ
อันนี้เนี่ยจะยอมความกันไม่ได้อันนี้คือประเด็นเนี่ยนะคะ
คุณลุงบอกแบบนี้บอกว่าเสียใจจริงเลย
ไม่คิดว่าโรงพยาบาลประจำจังหวัดซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่
แผนกฉุกเฉินจะมีการปิดทำการ
และโรงพยาบาลเองก็พยายามที่จะแอบคือขอไกล่เกลี่ยกันเอง
ไปเจอตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความอีก
ครอบครัวบอกว่ารู้สึกติดใจนะ
ก็เลยต้องมีการนี่แหละค่ะมาร้องขอความเป็นธรรมจากชาวเน็ตกันหน่อย
ขอความเป็นธรรมให้กับหลานสาวด้วย
ส่วนคุณแม่ของน้องก็คือนางสุพรรษาสีชมพูบอกว่า
พาลูกมาถึงโรงพยาบาลตั้งแต่ตีห้าก็คือเล่า
เหมือนที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ฟังเสียงคุณแม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เมื่อวานนี้หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นมา
คณะแพทย์จากโรงพยาบาลแห่งนี้ได้ออกแถลงการ
ก็คือนายแพทย์อภิรัตกตัญญุตานนท์
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสาแก้ว

กิติวัฒนาศาลผู้อำนวยการของโรงพยาบาลสมเด็จ

บอกว่าทางโรงพยาบาลเสียใจอย่างมาก
และน้อมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
แสดงว่ายอมรับว่าเป็นความผิดพลาดแล้วนะอย่างแรก

ตามกระบวนการกรณีคนไข้เสียชีวิตมาตรา สี่สิบ
ตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ฟังการแถลงนะคะจากผอโรงพยาบาล
ค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ก็มีความรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก

แล้วก็น้อมรับผิดความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับ
และจะนำข้อผิดพลาดดังกล่าว

เพื่อที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
เพื่อจะได้เป็นโรงพยาบาลที่ปลอดภัย

ชีวิตที่มันเสียไปแล้วเนี่ยมันเอาคืนไม่ได้นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่า
ตามแม้ว่าทางโรงพยาบาลออกมาแถลงยอมรับผิด
แล้วก็บอกว่าจะมีการเยียวยาแต่ว่าทางญาติเองเนี่ยยืนยันเลยนะ
บอกว่าจะยังไม่เผาศพน้องกวางจนกว่ากระบวนการเยียวยาจะเสร็จสิ้นลง
ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาสักประมาณสองเดือน
ครอบครัวตั้งศพน้องบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านเลขที่ร้อยสามหมู่เจ็ด
ตำบลห้วยโจทย์อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็ญาติบอกว่าจะเดินทางไปที่สพเมืองสะแก้วอีกครั้งค่ะ
เพื่อลงบันทึกประจำวันหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
คืออย่างที่เรารายงานไปว่าตำรวจก็ไม่ได้มีการรับแจ้งความ
ค่ะมีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเป็นจำนวนมาก
สำหรับประเด็นข่าวนี้นะคะผ่านไลน์หน้าจอนะคะ
น่าสงสารหัวอกคุณพ่อคุณแม่บางทีโรงพยาบาลของรัฐก็เกินไป
แล้วก็บอกว่าอยากให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุด
กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าก็สูญเสียลูกคนนึง
ลักษณะแบบนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกนะ
ก่อนหน้านี้เรามีบทเรียนมาแล้วอยากให้เคสนี้เป็นครั้งสุดท้ายจริง
ถูกต้องก็ดูไว้แล้วกันนะครับโรงพยาบาลทั้งหลายแหล่นะครับ